คู่รักเด็กแนวปาดน้ำตาออกสื่อเลยเมื่อวานนี้นะคะ
หลายคนที่ติดตามเพจอ่า

วันก่อนนู้นคุณผู้ชมเขามีข้อสังเกตว่ามีคู่รักดาราเด็กแนวเลิกกัน

เลิกรากันไปกับหนุ่มพีชพัชระ

โอ้โหสัมภาษณ์ไปน้ำตาไหลไปค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันค่ะห่างกันออกมาแล้ว
ก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าค่ะ
ก็สักพักแล้วค่ะ ใครเป็นคน ใครเป็นคนถอยออกมา ก็

ไม่มีเวลาให้แก่กันแล้วกันก็เลยเลิกกัน
ก็มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในในเหตุผลได้ค่ะ

จริงๆเราเสียดายเวลาไหมคะเพราะว่าจริงๆคู่เรา

ตอนแรกโอเคแล้วนะแต่พอแบบพูดแล้วมันก็ นิดนึง
มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆคลับที่ต้องเป็นห่วงคู่เราแล้วก็ตอนนี้อะไรอย่างนี้
ไม่ต้องห่วงค่ะก็ โอเค ก็ห่างกันอยู่ค่ะ
ก็ ห่างกันอยู่ค่ะใช่
เห็นแบบนี้แล้วหลายคนออกอาการเป็นห่วงจริง

ผู้หญิงเราเวลาลึกในใจมันอ่อนแอ
สงสารอะแล้วคือสื่อเองก็ทำหน้าที่สื่อนะ
สื่อก็อยากรู้ว่าใครบอกเลิกใครทำไมยังไง
ตอบไปก็เสียงสั่นไปจนสุดท้ายก็กลั้นไม่ได้แล้ว

แต่หลายคนมองว่าเรื่องราวแบบนี้ที่เลิกรากันไป

มีคนเขาว่าแบบนี้คุณผู้ชมในโลกโซเชียลนะคะ
แต่เขาบอกเองว่ามาเปรียบเทียบกันจริงนะ
โน๊ตเองก็ติดแต่พีชเองก็ติดเหมือนกัน

จริงคู่นี้เขาสไตล์เดียวกันด้วยซ้ำ
แล้วก็มีอีกหนึ่งประเด็นบอกว่าบ้านนี้โอ้โห
คุณแม่ฝ่ายชายไม่ชอบอย่างแรง

อันนี้ชาวเน็ตเมาส์นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า

หลายคนมองว่าฐานะเป็นตัวแปรสำคัญหรือเปล่า
เพราะว่าแน่นอนแหละพีชพัชระรวยระดับประเทศขนาดนั้น
แต่หลายคนบอกว่าน้องนดเองก็รวยเหมือนกันนะ
เขาเป็นเศรษฐีภาคเหนือนะ

ว่าเศรษฐีระดับภาคกับเศรษฐีระดับประเทศมันสู้กันไม่ได้
เรื่องฐานะดิฉันเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยว

ก็พากันติดไปไหนต่อไหนหรือเปล่า
แต่หวังว่าคู่นี้น่าจะได้กลับมาคุยกันได้อีกครั้ง
เพราะว่าเป็นความรักที่น่ารักจริงสำหรับคู่นี้นะคะ
นดแล้วก็คุณพีชก็ให้กำลังใจกันและกัน

วันเกิดน้องโน๊ตผ่านมาเพิ่งซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้

เหรออ้าวทำไมน้องโน๊ตบอกห่างกันมาสักพัก
อันนั้นอาจจะปรับเป็นเพื่อนกันเบาแล้วหรือเปล่า

เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องนดแล้วก็คุณพีชด้วยนะคะ